ยังไม่ได้เริ่มถามอะไรเลยค่ะคุณพี่ค่ะ

เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนค่ะ พี่ก็ตอบมา ก็ไม่

นี่เขาก็บอกแล้วว่าหนิงปณิตาเนี่ยเขางดการแบบว่า
ให้กรณีให้ข่าว
ที่มันเกิดอาการแบบว่าฉุนระหว่างนางร้ายปอที่มีสามีนอกใจ
วันนั้นเนี่ยพอดีเพราะเอิญเป็นการแบบว่าไปทำบุญกัน

ถามคุณแม่อย่างนี้หนูว่าไปทำพิธีกร
งานแถลงข่าวบวชบรรพชาให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่วัดสะเกศ
ถามว่ามันไม่ควรจะตอบข่าวอะไรที่เป็นข่าวอย่างนี้นะ
หมายถึงข่าวของเรื่องตัวเองด้วยหรืออะไรแบบนี้
เออซึ่งมันไม่ ดีอะไร เงี้ยเหรอไม่เป็น มงคลมันอัปมงคล ก็ถูก ใช่ ไหม
พี่หนิงก็เลยยังไม่ตอบ
เออดังนั้นเป็นต้นก็ยังไม่ตอบแต่ตอนวันนี้ก็ไม่ได้มีการทำบุญอะไร
เดี๋ยวนี้ฉันจะไปทำบุญไม่เกี่ยวคุณแม่จะถามหนูว่าอะไร
เอาเป็นว่าหนูบอกเลยว่านางร้ายปอปาไม่ใช่หนูแน่นอน

ใช่สาเหตุของการฉุนคืออย่างนี้มันเริ่มจากเพจใต้เตียงดารา
เราเข้าใจธรรมชาติของคนเขียนข่าวมันเราเจออย่างนี้มาเยอะ
แต่เขาใช้วาจาที่ค่อนข้างแบบสุภาพ
จิกกัดเบาน่ารักอย่างนี้เราไม่ว่า
แต่อีกเพจนึงเนี่ยเหมือนเอาไปเล่นไปปั่นต่อว่าไอ้นางร้ายปอปาที่ตามหาเนี่ย
คือใครโอ้โหมันเขียนมาถ้าเป็นใครอ่านฉุนไหมเช่น
กรณีแบบว่าเอ่อเพื่อนนางเอกเลิกคบกันเพราะไปเป็นมือที่สาม
ท้องก่อนแต่งแต่งงานเข้าไปอยู่ที่แบบ สามีอยู่เป็นเจ้าของตลาด
ก็เลยเป็นนางร้ายปอปาปากปลาร้าเขียนด่าถึงพ่อถึงแม่ เลย
เข้าใจป่ะถึงครอบครัวคุณจินถึงครอบครัวเรา
ซึ่งแบบ มัน ไม่ใช่อะแต่หนูไม่ได้ ไปต่อกรอะไร อืมอืม อืมอ๋อ
หนูแค่ต้องการยุติในการเขียนก็แค่เข้าไปด้วยวาจาที่สุภาพ
มีมารยาทแล้วหนิงถามว่า คนเราเวลาจะเขียนถึงใคร
ให้เขามีพื้นที่ยืนคนที่เขาอ่านข่าวแล้วเขาไม่รู้เรื่อง
เขาเชื่อไปละครึ่งหนึ่ง ถูกต้องไหมเขาเชื่อไปแล้วครึ่งหนึ่ง เออจริง
เราก็เข้าไปบอกเขาว่าในการเขียนข่าวแบบนี้
ถ้าคุณใช้เขาเรียกวาจาที่มันสุภาพ เราจะไม่มีการโกรธ ค่ะ แต่
แต่ข่าวว่าเธอเข้าไปในทุกคอมเมนต์เลย
ประเด็นคือดาราเขาก็อ่านนะ

ทุกคนคอมเมนต์ได้วิพากษ์วิจารณ์ได้
แต่อยู่ในเขาเรียกว่า สุภาพชนอยู่ในกรอบ
แต่ไม่ใช่ใช้วาจาไม่ดีเราก็เข้าไป

เอาเงินที่ทำไปศัลยกรรมจิตใจ

แล้วเราก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยขอดำเนินคดีตามกฎหมายนะ
เพราะดาราโดนอย่างนี้ทุกคนคุณแม่ก็เคยโดน

เราเขียนแบบ สุภาพทุกครั้ง สุภาพ

คือแต่ถ้าย้อนไปสิบปีที่แล้วก็นะ
เราเป็นแม่คนแล้วเราทำอะไรเราก็ต้องมีสตินิดนึงค่ะ

ไปด่าใครแรงๆหรืออะไรไม่มีใช่ไหมคะคุณ

ตอนนี้ไม่อยู่ค่ะคุณแม่ค่ะเขา ไปอยู่อเมริกาค่ะ อืม

เขาไปทำธุระไปทำอะไรของเขา เออไปทำ อย่าไป ยังไม่กลับ

เออเดี๋ยวไม่มีความสุขนะ
พี่หนิง เพื่อนนักข่าวฝากถามมาว่าเดี๋ยวมีงานออกที่ไหนอีกไหมคะ ก็เคลียร์ชัดเจน

นักข่าวยังไม่ได้สัมภาษณ์พี่ จบใช่ไหม อ๋อยังไม่ได้สาม ไม่ก็คือ เขาอยากสัมภาษณ์

ไม่ใช่ว่าไม่อยากตอบมันเป็นงานบุญงานในศาสนา
แล้วถามว่า สัมภาษณ์เสร็จอืม
งั้นเดี๋ยวรอพี่หนิงไปงานก็ไปสัมภาษณ์พี่หนิงได้เนาะ